เดี๋ยวไปดูที่อุบลราชธานีค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
คุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็คณะกว่าสามสิบคน
ก็ยังลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะไปที่สองชุมชนน้ำท่วมหนัก
อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
แล้วก็ชุมชนสาราบ้านดู่ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองนี่ ครับ
โอ้โห คือน้ำจาก แม่น้ำมูล นะคะ มัน ท่วม สามเมตรกว่านะ นะครับที่จะ นำถุงยังชีพ นำอาหารนำข้าว ปรุงสุกโอ้ ยโอ้โห
เมตรกว่า ต้องไปอยู่ชั้นสองค่ะ นี่ทางอีสานนะ
ทางร่วมกระตันยูนำถุงยางชีพน้ำดื่มข้าวปรุงสุก
แล้วก็นำเงินไปมอบให้หลังละพัน
หลังไหนที่ต้องไปอยู่ข้างนอกก็ต้องอบพยพไปนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็จะมอบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม
แล้วก็ไปชุมชนท่าบ่ออำเภอเมืองด้วย
นอกจากมีคนที่ยังอยู่ในบ้าน
ก็ต้องมอบถุงยางชีพมอบเงินอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะมีพระที่วัดสิริโนนยาง
ตรงนี้ก็สองเมตรกว่าน้ำท่วมอะค่ะ

โอ้โห พระท่านก็ยังอยู่

ช่วงค่ำค่ะท่าเรือในชุมชนบ้านหนองแก่
มีประชาชนไปรอเจอคุณบิน
คุณเอกพันธ์และคณะไปให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
มีเด็กผู้สูงอายุมารอถ่ายภาพ
ก็ดีใจ เข้า กอดบางคนก็ ร้องไห้โอ้ สองร้อยบาทนะฮะ

ก็เนี่ยให้เงินเป็นค่าขนมพยายามจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้
เด็กให้สองร้อยผู้สูงอายุให้พันหนึ่ง

ด้วยความทุกข์ของชาวบ้าน

ทำไมวันนี้น้ำตาถึง

พี่อยู่ในพื้นที่พี่เห็นความลำบากของชาวบ้านโอ้โหมัน
ถ้าไปเห็นกับตาจะรู้เลยว่าชาวบ้านเขาลำบากกันมากจริง

คือมันอยู่แบบ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้ำจะลดไง บางทีเอาฝนมาอีกแล้วอย่างเนี้ย